ทีนี้คุณผู้ชมคะมาตามข่าวนี้ต่อหน่อย
จริงเมื่อวานเล่าให้ฟังแล้วเรื่องเกี่ยวกับดวงไฟประหลาด
ที่มันอยู่ที่บ้านหลังนึงแล้วเจ้าของบ้านเขาเชื่อว่าดวงไฟประหลาดเนี้ย
น่าจะเป็นดวงวิญญาณของคุณย่าที่มาอวยพรวันเกิด
พ่อเพราะว่าวันที่เห็นเนี่ยนะคะคือตรงกับวันเกิดพ่อพอดีเนี่ย
แล้วเราก็มานั่งจำแนกกันเนอะว่านั่นคือดวงไฟประหลาดอันไหนแมลง
นะฮะแต่ทางเจ้าของบ้านเขาก็เชื่อนะ
ใช่เขามีความเชื่อ ว่าวิญญาณของคุณย่าเนี่ยคือยังวนเวียนอยู่แถวนี้ไม่ไปไหน
ถูกต้องค่ะนี่คือมันเป็นเหมือนกับดวงไฟมันต่างจากที่เราเล่าข่าวนะคุณสืบสกุล
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเล่าดวงไฟประหลาดแล้วจะเป็นดวงใหญ่
แต่อันนี้มันเหมือนกับแบบเป็นจุดเล็กอะค่ะ
เกิดขึ้นอยู่ที่หน้าบ้านเลขที่ สามสิบเก้า ที่หมู่ สาม อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
ดูเวลาจากกล้องวงจรปิดเขาบอกว่ารอบแรกเนี่ยนะเห็นตอนประมาณห้าทุ่มยี่สิบสามนาทีของวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
แล้วช่วงที่สองเนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงคืนครึ่งเข้าสู่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์
แล้วช่วงที่สามที่เห็นเนี่ยก็คือตอนประมาณตีสามสิบแปดนาทีของวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์
แล้วก็หายไปทีเนี้ย มันเกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบสี่รอยต่อเข้ายี่สิบห้าเนี่ย
แล้วก็ตรงกับวันเกิดของคุณพ่อของเจ้าของบ้านพอดี
แล้วทีมข่าวของเราก็อยากไปพิสูจน์ไงว่าจะเห็นอีกไหม
เมื่อคืนนี้ทีมข่าวก็ลงไปตรวจสอบดูนะคะรวมถึงดูภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย
คุณว่าเจอไหม เจอไหมผมว่า ไม่เจอหรอกเวลาที่เราจะไปพิสูจน์อะไรเนี่ย
ใช่ ไม่เจอคือเราไปเจอเจ้าของบ้าน ไม่ค่อยจะเจอสักเท่าไหร่นะ
เจอคุณชนะสินอนันตปริชานะคะเขาก็งงกับเหตุการณ์ดวงไฟประหลาด
นี่แหละคุณพี่ชนะสินซึ่งคุณพี่ชนะสินเขาบอกนะ
บอกว่าก่อนหน้านี้มันก็ไม่เคยเกิดขึ้นนะมันมีแต่ไอ้คืนนั้นนั่นแหละที่มันเป็นข่าวเนี่ย
แต่ถ้าเกิดว่าถามว่าพี่เชื่อไหมเนี่ยพี่เชื่อเรื่องดวงวิญญาณอยู่บ้าง
คือที่บ้านเขาเชื่อนะเรื่องผีเรื่องสางอะไรอยู่บ้างนะ
นักข่าวก็เลยถามพี่เล่าให้ฟังหน่อยสิทำไมพี่ถึงเชื่อบอก
ก็มาหลายปีก่อนเนี่ยนะตาของพี่เนี่ยเสียชีวิต
ก็มาหามาหาแบบมีเสียงมีกลิ่นมารอบนึงแล้วอันนั้นน่ะเหตุการณ์หนึ่ง
และอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะพี่ชนะสินก็เคยฝันเห็นคุณย่า
คุณย่าเสียชีวิตไปแล้วแต่มาหาด้วยใบหน้าที่สดใส
แล้วดวงไฟแบบนี้ที่เพิ่งมาเห็นเป็นครั้งแรกเนี่ย
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นดวงวิญญาณของย่าหรือเปล่า
แต่พี่ว่าน่าจะใช่ดวงวิญญาณของย่า
อาจจะมาอวยพรวันเกิดของพ่ออะเดี๋ยวฟังพี่ชนะสินหน่อยค่ะ
ครับ อยู่ในโซนนี้ก่อน

ก็ไม่มีครับไม่เจอเหมือนกัน

ก็น่าจะ แล้วในใจเราคิดว่าไงฮะไอ้ดวงไฟอันเนี้ย ก็
นะครับว่าท่านอาจจะมาจริงก็ได้

ปกติเคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ฮะ

ดาวตกแค่นี้ทั่วไป อืม
แต่ว่าดวงไฟอย่างนี้ไม่เคยเจอครับแถวนี้ครับ
พี่เก่งเคยมีความเชื่อเรื่องนี้ไหมฮะ

ตาอยู่บ้านอยู่คมบางนู้นครับ

ปลาเป็นแสนนี่ครั้งแรกเหมือนกันที่เคยเจอครับ นี่

บอกว่าแสงที่เราเห็นในกล้องวงจรปิดเนี่ย

แต่มันแตกต่างจากแสงของ แมลงที่บินอยู่ไง มันแตกต่างจากแมลง

เขาก็บอกว่าผมก็แปลกใจเหมือนกันนะ
ตอนนี้ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่ามันคืออะไร

เราก็ไปหาคุณพ่อพี่เก่งด้วยละกันค่ะ

ผู้ที่เกิดในคืนวันนั้นเลย ใช่ค่ะ

พ่อบอกว่าพ่อเพิ่งจะหกสิบสี่ปีนี่แหละ
แล้วเหตุการณ์ไอ้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ

ถามจริงพ่อเคยเห็นเหตุการณ์แนวแบบนี้มาก่อนไหม

สักประมาณห้าปีสิบปีแล้วนานแล้ว

เพราะว่าที่เคยเห็นเนี่ยคุณพ่อบอกว่าจะเป็นดวงกลม
ใหญ่สีม่วง ลอยมาในป่าใกล้บ้านพ่อบอกว่าโอ้ตอนนั้นเนี่ยนะก็ตกใจกลัวเหมือนกันแต่ไอ้จุดๆเล็กๆที่ลอยมาเนี่ยเพิ่งเห็น ครับ
ครั้งแรก ทีนี้คุณผู้ชมถ้าเกิดชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยนะเขาก็จะไปโยงเกี่ยวกับเรื่องว่านโพงคุณ ครับ ใช่ฮะ
ว่านโพงหรือว่าว่านกระสือเนี่ยนะคะ

ใช่คือเขาบอกว่าคนเลี้ยงจะต้องวิชาแก่กล้า
คือแบบเก่งมากอย่างลักษณะแบบนี้

ขึ้นมาเป็นเหมือนลักษณะพระพุทธรูป
คือตัวที่บ้านคนนี้เขาบอก

แล้วก็แต่ก่อนก็เห็นดวงไฟกลมใหญ่สีม่วงลอยในป่า
ชาวบ้านเขาคิดว่าเป็นว่านโพรงมีคนเลี้ยงไว้ แต่ทีนี้อย่างว่านโพงเนี่ยคือเขาบอกว่าเวลาเลี้ยงไปเนี่ยจะหน้าตาเหมือนกับ
คนเลี้ยงด้วยแล้วแล้วถ้าสม
เกิดว่าคือต้องเก่งจริงถึงจะสะกดวิญญาณว่านโพงได้ถ้าเกิดว่าสะกดไม่ได้ว่านโพงก็จะมาทำร้ายอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ

ถูกต้องแต่สิ่งที่เห็นเนี่ยเอาจริงจนถึงวันนี้
เรานำเสนอข่าวนี้วันที่สองแล้วก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าคืออะไร
แต่ถามว่าเห็นอีกไหมไม่เห็นแล้ว
เห็นแค่วันนั้นสามรอบแค่นั้นเองนะคะ
แต่แสดงว่าตอนที่คนเดินไปเดินมา

แล้วตอนนั้นไม่เห็นใช่ไหมไม่เห็นด้วยตาหรือเปล่า คนอะ
ไม่เห็นด้วยตาแต่อันนี้เขาเห็นจากกล้องวงจรปิดอีกทีหนึ่ง นั่นสิฮะ